มาใส่ไข่บันเทิงที่เมื่อกี้ร้องกรี๊ดกัน

ฟินหนักมากจุ๋ยวรัทยาเผยสถานะดีเจพุทธแล้ว

เออ พุธนี่ผมเจอบ่อย
แล้วไงเออนี่คือ

และเขาบอกว่าเรื่องสถานะเป็นแฟนหรือไม่นั้น
ฝ่ายชายว่าไงก็ว่าตามนั้น
จุ๋ยพูดเมื่อวานนี้ออกมาอัปเดตทริปเที่ยวสวีทกันที่เกาหลีกับดีเจพุทธ
ก็ไปเที่ยวกันเป็นทริปที่สนุกดี
ไปหลายวันทำอะไรหลากหลายได้กินได้เที่ยว
เหมือนใช้เวลาในการพักผ่อนดูหน้าพี่ม้านะฮะ

ทริปนี้เป็นอะไรที่เต็มที่
ได้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้งเห็นอากาศหนาวเห็นหิมะลูก
จุ๋ยบอกว่าก็พยายามเลือกลูกที่ดูห่างแล้ว
แต่รูปคู่นี้คงสำหรับแฟนคลับที่แบบชอบรูปคู่อะไรอย่างนี้

บางลูกก็ไม่ได้ลงบางอย่างก็อยากเก็บไว้ดูเอง

คุณแม่เขาจะไปปัก
ทำทำทำเล่นมีอินอยู่ด้วยกันกับจุ๋ยไง อ๋อ

ไม่รู้สึกแหม่งในใจเหรอ ไม่

เพราะว่าพี่สองหน้าอะไรอย่างนี้

เรื่องสถานะพี่ม้าคะท่านผู้ชมค่ะ

พุทธรับแล้วว่าจุ๋ยเป็นคนที่ใช่

คือบอกว่าคุยภาษาเดียวกันรู้เรื่อง

พอแล้วเพราะจุ๋ยก็ไม่ได้คุยกับใคร

ให้ผู้ชายออกมาพูดดีกว่าเรื่องสถานะนะคะ

พี่ม้าคุยไม่รู้เรื่อง พี่ม้าพี่จะรับประทานหนูเหรอคะ
หน้าพี่โหดมาก
เดือนวาเลนไทน์วาเลนไทน์จะถึงแล้ว

อยากรับงานคู่บ้าง
พา

พี่บิ๊กไม่ใช่คนปกตินะพี่อันนี้หนูบอกก็ได้
ฉันก็ไม่ได้ว่าจะปกตินะ